พลังประชารัฐยังคงเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
วันนี้ไปเชิญพรรคภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลด้วยกันนะครับ
โดยพักภูมิใจไทยนั้นได้ยืนยันในการเข้าร่วมรัฐบาลด้วย
แต่ว่าประชาธิปัตย์ได้ยื่นข้อแม้เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูลนะครับ
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ

ว่าถ้าพรรคพลังประชารัฐยังคิดสืบทอดอำนาจ

ตบเท้านำขันหมากที่มีสินสอดทองมั่น
เป็นเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงสำคัญ
เทียบเชิญพักประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล

เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

นายอุตมะพูดชัดเจนเป็นการมาพบ
เพื่อเชิญเข้าร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
ขณะที่เลขาธิการพักประชาธิปัตย
เลิมชัยศรีอ่อนยังคงสงวนท่าที

ในที่ประชุมสอสอและกรรมการบริหารพัก
ตามวิถีพักประชาธิปไตยในวันพรุ่งนี้

ที่พรรคประชาธิปัตย์เสนอ คงจะต้องมีการพูดคุยกันต่อครับนะเพียงแต่ว่าวันนี้เราคุยเฉพาะหลักการอย่างเดียวนะครับ แล้วให้คำตอบอย่างเป็นทางการที่แบบของมติพรรคพรุ่งนี้แล้วจะให้คำตอบพลังประชารัฐอย่างเป็นทางการได้เมื่อไหร่คะ ก็ ก็ตามขั้นตอนนะผมคิดว่ามันจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนซึ่งต้องไม่ช้า
นะครับแล้วก็คงจะไม่รวบรัดถึงขนาดว่าปุ๊บปั๊บทันทีนะครับ ขณะที่นายวัชระเพชรทองอดีตสสบัญชีรายชื่อ
ถือป้ายแสดงเจตนารมณ์ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
พร้อมระบุแสดงความเห็นในฐานะสมาชิกพัก
และพักประชาธิปัตย์เป็นประชาธิปไตยต้องรับฟังความเห็นของสมาชิกพักด้วย
นายพระฤทธวัชลศิลป์ได้โพสต์เฟซบุ๊กย้ำจุดยืน
ให้พักประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านอิสระ
เป็นผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเป็นกลาง

ต่อรองนโยบายและกฎหมายเพื่อประชาชน
ก่อนที่เสียงของเขาจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไป
ด้านนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
แม้จะระบุว่าไม่ติดใจที่พักสีฟ้า
เคยหาเสียงไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คว่าพักประชาธิปัตย์
ต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก

ข้อความนี้ก็ถูกลบไป
ส่วนพักที่ไม่ต้องสงวนท่าที

ที่ตอบรับเงื่อนไขเข้าร่วมรัฐบาลทันที
ที่ผู้ใหญ่จากภักดิ์พลังประชารัฐเข้าสู่ขอ
ถูกตั้งคำถามว่าการตั้งรัฐบาล
แล้วเสร็จก่อนเปิดรัฐสภาหรือไม่
ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก

ยอมรับนโยบายของพักไปปฏิบัติ
และต้องเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
พรรคภูมิใจไทยพูดมาโดยตลอดนะครับ ใครรัก
ยืนของพรรคภูมิใจไทยสี่ข้อได้นะครับ ซึ่ง ก็มีเขียนอยู่ใน แผ่นพับแผ่นพับของพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะทำงาน

เราไม่มีวันที่จะโกหกประชาชน
ไม่มีความคิดที่จะโกหกประชาชน
หากไปดู คลิป ดู ข้อ ชี้แจง
ก็ให้สัมภาษณ์การปราศัยนะครับ

ไม่มีจุดไหนที่ภาคภูมิใจไทย
ไม่ได้ปฏิบัติในสิ่งที่ตัวเองได้พูดไว้

ขอให้พักประชาธิปัตย์เลือกเก้าอี้ใดเก้าอี้หนึ่ง
ระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
และเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

จะได้รับเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
มีเพียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว
รวมไปถึงรัฐมนตรีช่วยอีกสองเก้าอี้
บวกกับรองนายกรัฐมนตรี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน